เมื่อสักครู่นี้เป็นเรื่องราวความเชื่อเกี่ยวกับองค์พระพิคเนตใช่ไหมคะ
คราวนี้ก็เป็นเรื่องราวความเชื่อความศรัทธาเกี่ยวกับย่านาค
แตนราตรีวิทยาวัฒน์ของเรานักแสดงรุ่นใหญ่ของเราเขาเชื่อมากเขาศรัทธามากในตัวย่านาคคุณผู้ชมค่ะ
แล้วต้องบอกว่าพี่แตนเนี่ยเขาโลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมาเกือบสี่สิบปี คือมีผลงานให้เราได้เห็นกันตลอด
ล่าสุดเนี่ยเขาถ่ายละครอยู่สี่เรื่องนะคะปังไม่ไหวนะ
ซึ่งทีมงานของเราได้เจอพี่แตนพี่แตนแกก็เล่าให้ฟังนะว่าตอนนี้ยังรับงานแสดงอยู่ไม่ได้ทิ้งไปไหนนะ
เดี๋ยวก็ไปเล่นช่องนั้นช่องนี้ให้ทุกคนได้ติดตามไม่ลืมหน้า
แถมยังบอกอีกด้วยว่าตอนนี้ใช้แรงกายอย่างเดียวจากวันนั้นถึงวันนี้อยู่ในวงการมาเกือบสี่สิบปีแล้วนะคะน้องขา
ใช่ค่ะซึ่งสิ่งที่ทำให้พี่แตนยังอยู่ได้ทุกวันนี้นอกจากฝีมือทางการแสดงแล้ว
แตนบอกว่าพี่เนี่ยมีสิ่งที่ศรัทธาและยึดเหนียวจิตใจก็คือย่านาค
ไม่ว่าจะเป็นประวัติหรือเรื่องราวเกี่ยวกับย่านาคเนี่ยพี่แตนจะชอบมากเป็นพิเศษเลย
ที่สำคัญทุกครั้งที่ไปไหว้ย่าจะขอโชคขอลาบและขอเรื่องงานกับย่าจะสมหวังทุกครั้งพี่แจ๊ค

เดี๋ยวลองไปฟังเรื่องราวความเชื่อของพี่แตนสักนิดนึงค่ะ
ทุกสิ่งทุกอย่างที่เขาบอกว่าศักดิ์สิทธิ์ตรงไหนอะไรตรงไหนดีตรงไหน
เรากราบไหว้เราไม่ลบหลู่เลยนะคะ
แต่ที่ชอบที่ชอบเลยที่นึก นึกถึงตลอดเลยคือแม่นาคย่านาค ชอบมาก
ทุกวันนี้ถามว่าไปอยู่ไหมก็ยังไปอยู่นะคะเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราเห็นหน้าท่านแล้วรู้สึกว่า
ทำไมเก่งจังเลยความรักนี่คนเรามัน มันไม่จำเป็นต้องสมหวังทุกอย่างนะท่านอาจจะสมหวังอย่างอื่นก็ได้
เราก็จะขอเรื่องงานเรื่องการอะไรอย่างเงี้ยของานขอการเนี่ยขอโชคขอลาภแต่ส่วนมากแม่จะให้เรื่องงานมากกว่า
เรื่องดวงโชคนะนานไม่ค่อยมีหรอกอะไรอย่างนี้
อันนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะคะคุณผู้ชมค่ะแต่เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยไปที่ศาลย่านาคนะ
พลอยเองก็เคยไป ใช่ พี่ก็ไปบ่อย
ก็ขอให้ไปขอมาแล้วก็ให้สำเร็จทุกคนเลยละ กันนะ ใช่ ค่ะ